ของรถปรากฏว่าพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะมีโทรศัพท์มือถือตกอยู่ในรถ
แล้วก็ไปตรวจสอบเปิดมือถือดูเป็นมือถือของแท็กซี่คันที่เกิดเหตุนี่แหละ
ก็เลยเห็นตั้งแต่ต้นเลยค่ะก่อนที่จะรถไปชน
เหมือนกับว่าเขาขับไล่ตามรถเก๋งมาคันหนึ่ง

ไล่บี้กับคันนี้มาอันนี้ออกซ้ายแล้วอันนี้แท็กซี่ขึ้นขวา
นี่ฉลับเข้าขวานี่ ออกมานี่
นี่นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อตีหนึ่งที่ผ่านมา
รถแท็กซี่เขียวเหลืองค่ะทะเบียนหนึ่งมมคควายห้าสี่สามสองกรุงเทพ
เสียหลักไปชนกับเสาไฟฟ้ากลางลำอะค่ะสภาพคือพลิกตะแคงนะคะ
ข้างรถเนี่ยพังเสียหายอย่างหนักเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนบรมราชชนนีฝั่งขาออก
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมคุณผู้ชมดูสภาพรถค่ะนี่ค่ะ
ช่วงก่อนถึงแยกตัดเข้าพุทธมนตรสายห้าค่ะสภาพรถคือเละแบบนี้เลยนะคะ
ตรวจสอบไปเจอบัตรประจำตัวคนขับรถแท็กซี่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุสองใบ
ระบุชื่อนายสิทธิศักดิ์ครุฑบัวแล้วก็มีโทรศัพท์มือถือสองเครื่องตกอยู่
คาดว่าเป็นของคนขับแท็กซี่แล้วก็มีมือถืออีกเครื่องที่ยังเปิดอยู่
เลยเห็นเลยว่าก่อนเกิดเหตุนะคะ
รถแท็กซี่ไล่ตามรถเก่งคันนึงตามภาพนะคะที่แซงหน้าขึ้นไปเห็นไหมคะ
ตั้งแต่ถนนบรมราชชนนีตัดกับถนนพุทธมนตรสายสามครับ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยรถแท็กซี่แซงรถเก๋งคันนี้ อีกคันนึงอะขึ้นไปบนเนินเป็นเนินสะพานข้ามคลอง
รถแท็กซี่ขับเร็วพอขึ้นเนินปุ๊บเสียหลักรถหมุนขึ้นทางเท้าฟาดกับเสาไฟ
นี่นะคะ รถก็คือสภาพเละเลย โชคดีในรถแท็กซี่ไม่มีผู้โดยสารนะนี่ค่ะแล้วฟาดไปเต็มๆแบบนี้ค่ะ
โอ้โห ที่เกิดเหตุนะคะนายกิติชัยวัชรกมลคนขับรถเก๋งคันที่รถแท็กซี่ไล่ตาม
แล้วก็แซงขึ้นไปอะนะคะเขาจอดลงมาช่วยคนขับแท็กซี่นะคะ เขาเล่าให้ฟังว่าเขาก็ขับรถ ครับ
สายห้าจังหวัดนครปฐมครับรถแท็กซี่คันนี้วิ่งอยู่ช่องทางด่วนถนนบรมราชชนนีขา
ออกตรงกันข้ามกับสอนอคู่ขนาดลอยฟ้าครับวิ่งช้ามากเขาก็เลยขับตามหลังมา
พอถึงแยกถนนพุทธมนตรสายสามเขาตัดสินใจแซง รถเก๋งบอกว่า
แท็กซี่ขับช้าจริงจริงขอแซงหน่อยเถอะพอแซงปุ๊บรถแท็กซี่
ขับไล่หลังมาตลอดเลยอ๋อเหรอเขาก็เลยขับหนี

เขาขับเร็ว๑แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ค่ะ
จนไปถึงแยกต่างระดับถนนพุทธมนตรสายสี่
ก็ขับเข้าช่องทางคู่ขนานเพื่อจะเลี้ยวซ้ายค่ะ
พุทธมนตรสายห้า รถเก๋งเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยู่ช่องซ้ายสุด
ขึ้นเนินสะพานไปเห็นแท็กซี่แซงมาขึ้นไปก่อน
แซงมาแล้วขึ้นเนินไปก่อนทีนี้เสียหลักเลยแท็กซี่
ที่ว่าแซงขวาขึ้นไปฟื้นขึ้นไปเลยนะ
พลิกคว่ำไปชนกับเสาไฟเลยนะคะคนขับรถเก่งเขาเลยลงมาช่วย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวสอบสวนหาสาเหตุเพิ่มเติมนะคะ
ล่าสุดเนี่ยคนขับก็คือนายสิทธิศักดิ์ยังอยู่โรงพยาบาล
โอ้โห เดี๋ยวต้องรอถามว่าเกิดอะไรขึ้น

ใช่ค่ะแล้วก็ภาพมันเห็นชัดว่า
ก่อนหน้าที่จะเกิดอุบัติเหตุมันมีอะไรบ้าง อ่า